คนอีกครั้งหนึ่งกับรายการทอล์กทะลุดาวค่ะ
พร้อมกับการดูดวงของแขกรับเชิญ
และดูดวงของคุณผู้ชมที่กำลังนั่งอยู่หน้าจอตอนนี้เลย

เรากำลังจะเข้าสู่ปีใหม่ไทยในเดือนหน้าแล้ว

ถ้าสมมุติเขาบอกดวงใหม่ดีดวงนู่นดวงนี่

ถ้าอย่างนั้นเข้ากับแขกรับเชิญเราเลยค่ะ
เพราะว่าโมมาทั้งหน้าเลย
เธอได้ฉายาว่าเป็นตลกที่สวยที่สุดคนหนึ่ง
เขาทุ่มเงินนะฮะไปถึงเกาหลี
อายุตอนที่ไปทุบหน้าหรือ ถลกหน้าเนี่ย เท่าไหร่เท่าไหร่
ปีกลับมาเหมือนเด็กสามสิบกว่า
อันนี้เราอยากรู้จริง ๆ นะว่าการเปลี่ยนหน้าแล้วเนี่ย ดวงมันเปลี่ยน
ดวงเนี่ยมันเปลี่ยนไหมโงเห้งมันเปลี่ยนขนาดนี้แล้ว

เจอพ่อหมอลักษณ์ทั้งทีคุณส้มเช้งสามช่าค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะดูสิ

มามามาโถ เอ้ยสวยมาก พี่ส้ม

ปีเดียวกันปีเดียวกัน ปีเดียวกันไหนดูสิใช่เราเกิดปีเดียวกัน

จริงๆทำเนี่ยประมาณร่วมๆเจ็ดชั่วโมง
ครั้งเดียวครั้งเดียวแล้วก็ออกมาก็คือ

วันที่สี่ทุกคนออกช้อปปิ้งหมดเลย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติในการทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีพัน ผ้า ปกติ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเวลา เดินช้อปปิ้งคุณก็ต้องเจอคนที่ ทำเหมือน พันผ้า เดินสวน สวนกับคุณไปมาอย่างเงี้ยเหรอเยอะมาก มองไปว่าเอ้ยตายนี่ก็ทำเหมือน เจ็ดวันค่ะนอนที่นู่นเจ็ดแปดวั น ก็กลับ มากhappy ขึ้นไหม happy ขึ้นไหมกับใบ หน้าที่

ก็ดี ความรักหนูไม่ถามเพราะมันเกินความรักไปแล้ว หรือจะให้ถามหน่อย อืม
เอ่อความรู้สึกก็ดี เห็นไหมเขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นความรัก
เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึก ความรู้สึกดี ใช่ ค่ะอาจารย์รู้ไหมเขาบอกว่า
มดพี่ไม่รู้หรอกนะว่ารายการนี้จะให้พี่มาทำอะไร อืม

อยากเจอหมอลักษณ์
เขามาเพราะคุณแต่เขาบอกจริงไหมฮะอาจารย์ฮะ

มีคนที่จะทำแล้วบอกว่าเนี่ยทำแล้วกลัวโงเ่เฮงจะเปลี่ยน

ถ้าผ่าตัดแล้วจะออกมาสวยผ่าตัดแล้วจะออกมาดี

ถ้าสมมุติผ่าตัดในช่วงนี้ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เอางี้ถ้าตั้งแต่วันที่
เป็นวินาศกับคนเกิดราศีตุล และเป็นมรณะกับคนเกิดราศีกุมก็แปลว่าคนเกิด
หากไปผ่าตัดไปรักษาพยาบาล

แปลว่าหมอที่หนึ่งว่างี้ไปหาอีกโรงพยาบาลว่างี้

เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังกันฮะสามราศีนี้
แต่คุณดูอันนี้ไม่รู้ใช้เลิกใช้ยามอะไรหรือเปล่า

นี่คือรูปพี่ส้มเช้งสมัยก่อน

ผ่านไปสามปีวันนี้รวยขึ้นไหม

อายุเรามากขึ้นเรากลับเด็กลง

แล้วรู้สึกมันมีความสุขตอนแก่ก็ดีเนอะ

ตอนอายุเราเพิ่มนิดหน่อยโอเค

เพราะฉะนั้นถ้าทำแล้วปังขนาดนี้

ดวงวันนี้เนี่ยจะปังแค่ไหน
เราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย

นี่นี่แล้วดวงชะตานี้สุดยอด

พ่อพาหนีแม่อยู่บ้านร้องไห้

ไอ้ความเป็นตนุมรณะมันตีความหมายถึงว่า
ตัวเองเป็นคนที่มีเหตุอุบัติเหตุ
สิ่งเล็กน้อยเกิดขึ้นตลอดกาล
ตกเก้าอี้แล้วก็คือแก้มเนี่ยกระแทกกับเหลี่ยมเก้าอี้